ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ไปตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะก่อเหตุ

ตำรวจให้นักข่าวได้ถามผู้ต้องหาด้วย
ให้ผู้ต้องหาได้ตอบแล้วเราก็จะได้ยินเสียงผู้ต้องหาด้วย

พาไปดูการทำแผนจุดแรกกันก่อนเลยค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารค่ะ

นำตัวนายชัยยุทธ์ผู้ต้องหานะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกก็คือก่อนเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์

ไปซื้อน้ำที่ร้านในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจชุดสืบสวน

ถึงการก่อเหตุในครั้งนี้ลองไปฟังเสียงค่ะ
คือตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรเราพูดไปยังไงมันก็ไม่มีใครฟังอยู่ดีครับอยากจะอยากจะขอโทษอยู่ครับ อยากพูดกับน้องครอบครัวของน้องว่าไงบ้าง

หาน้องเฉย แต่ยกเว้นแม่แจ๋ว

ผมไม่ไปครับ ผมพูดได้แค่นี้ครับ ทำไมพี่ มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรกันครับกับกับแม่ครับ
พอแล้วพอแล้ว ครับผมไม่อยากพูดแล้วเพราะตอนนี้ต่อให้พูด คนเริ่มมาขอบคุณมากครับ

เพราะบอกว่าที่ทำไปเพราะแค้นแม่ยาย

ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ระหว่างที่นำตัวผู้ต้องหาเข้าไปทำแผนในบ้านร้างเนี่ย

แล้วก็การปิดล้อมของตำรวจเจ้าหน้าที่

สื่อว่าไม่ให้ขึ้นไปชั้นสองนะ

เป็นเสื้อเปื้อนเลือดเป็นขวดพลาสติกการทำแผนในบ้านร้างก็ใช้เวลาไม่นานนะคะตำรวจนำตัวลงมาด้านล่างสื่อมวลชนก็พยายามที่จะถาม
ต้องหาอีกครั้งเพราะเสียงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้คือเขาตอบสั้นตอบนิดเดียว
สื่อก็เลยอยากรู้อยากถามเพิ่ม

ยาเสพติดก่อนก่อเหตุนะคะ เนี่ย ครับ
ทีนี้เราก็เลยมีเสียงทั้งผู้ต้องหา
มีเสียงรองพบตรด้วยนะคะ

ไปเลยเอ็ม เอ็มพูดเลย พูดพูดอะไรไหมพี่ อยากขอโทษน้องไหม ขอโทษ พี่รักน้องคนนี้หรือเปล่าโกรธโกรธแม่ยายนี่เรื่องอะไรอะพี่ทำไมต้องลงกับ ที่ทำเป็นเพราะอะไรเอ็ม

จะมีผลครับ ว่ามีปัญหาอย่างครอบครัวอย่างนี้ครับ
หนึ่งก็ หลักก็คือเราตรวจสารเสพติดพบในร่างกายของเขานะครับตรงนี้
เป็นประเด็นหลักแล้วก็พบยาบ้าด้วย

ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำครั้งแรกครั้งเดียว

หรือว่าข้อหรือไม่ไม่ทะเลาะวิวาสกันนี้
ยังยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้ไม่ไม่มีครับ วางแผนมาก่อนไหมหรือว่ายังไงคะท่าน ก็เกิดจากอารมณ์ของตัวผู้ต้องหาเอง อืม
ว่าจะอ้างหรือว่าจะอะไรยังไงอะนะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะ
โกรธจะเคืองจะแค้นอะไรใครเนี่ย คุณไปลงที่เด็กอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ค่ะไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะคะ อืม จะทำกับใครก็ทำไม่ได้นะ มันเป็นวิธีคิดที่มันไม่ได้เรื่องอะนะครับ ค่ะ